ผมจะพาไปภาคอีสานบ้างครับคุณดาว

ดถ้าหลับตาอำเภอบ้านแฮดคิดถึงใคร คิดถึงใคร

ถ้าหลับตาแล้วให้คิดแบบนี้หลับเลยนะ

สมรักคำสิงไงบ้านแฮดนะครับ

อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ผมจะขอว่าอีสานบ้านข่อยนิดนึง

พญาแฮดนะครับคือคือพญาแรดนั่นแหละครับผม

สารปูตาขุนทึ่งพญาแฮด
หรือว่าสารปู่ตาขุนทึงพญาแฮด

อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชาวบ้านได้มาร่วมพิธีบวงสวงปู่ตาขุนทึง

งานประเพณีประจำปีสืบต่อมาก็เป็นของ

ช่วงหกเดือนเดือนหกปีนี้นะครับ
หรือว่าทุกปีเลยทีเดียว
เขาจะมีการจัดกิจกรรมงานใหญ่ประจำปี

ไก่นึ่งสุราหมากภูใบย่าคา

ตามฤดูกาลก่อนเริ่มต้นฤดูกาล

ก็ที่กำลังจะมาถึงนี่แหละครับผม

ส่วนพญาแฮดในภาษาอีสานก็คือ
พญาแร็ดนั่นเองในสมัยก่อนบริเวณนี้มีแร็ดอาศัยอยู่มากนะครับ
ฝูงแรกจะมาลงกินน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้จำนวนมาก
โดยชาวบ้านจึงให้ชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านแฮดนั่นแหละครับ
ในปัจจุบันหรือว่าบ้านแรดนะครับ
ภาษาอีสานเรียกว่าบ้านแฮด
บ้านแฮดนะนะนะครับนี่แหละครับจนกลายเป็นอำเภอบ้านแฮดในปัจจุบัน
พญาแร็ดศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผมขออ่านคำขวัญของเขาก่อนนะของอำเภอนี้
พญารัฐศักดิ์สิทธิ์งามวิจิตผลิตภัณฑ์ไหม
น้ำใสแก่งละว้าก้าวหน้าเกษตรกรรม ล้ำค่าต้นยางใหญ่ ค่ะ
นำชัยเหรียญทองโอลิมปิก
นั่นไหมเห็นไหม คือสมรักคำสิง เหรียญทองโอลิมปิกก็
ครั้งหนึ่งครั้งนั้นนะครับมีถนนสมรักคำสิงด้วยที่นี่ที่บ้านแงดนะครับนี่

พี่สมรักเขาทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเลยนะ